นอกจากส่งใจไปแล้วทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงฟื้นฟูในเวลานี้
เดินทางไปพร้อมกับนักแสดงชื่อดังอาร์ตพศุตม์บานแย้มนะคะ
เพราะว่าเขาได้รวบรวมเอาเงินบริจาคจากแฟนของเขา
เพื่อจะไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งต่าง
มอบให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยในพื้นที่ค่ะ

คุณผู้ชมคะนอกจากที่กรุงเทพมหานคร

เพื่อหาเงินช่วยเหลือซับน้ำตาพี่น้อง

ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีริขันในวันนี้
มีหนึ่งนักแสดงชื่อดังอาร์ตพระสุทธิ์นะคะ
เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวคุณแม่แฟนคลับนะคะ
เพื่อนำสิ่งของมาช่วยเหลือพี่น้อง

สวัสดีค่ะ อาร์ตคะพูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยวันนี้อาร์ตรวม
ตัวแฟนคลับรวมสิ่งของเครื่องใช้ ยังไงบ้าง ครับ เอ่อ
จริงแล้วผมไม่ได้เรียกของบริจาคดีกว่าครับ
ผมเรียกว่าของคนไทยช่วยคนไทยไม่ว่าจะเป็นเงินนะครับ

แล้วก็ผมเป็นหนึ่งเสียงที่ อาจจะมีคนรู้จักในสังคมก็คือเป็นศิลปินใช่ไหมครับ
ก็วันนี้ ต้องขอโทษจังหวัดที่ไกลกว่านี้ก่อนนะครับ
ผมมีเวลาวันเดียวเพราะว่างวันเดียว
ก็เลยมาที่บางสะพานซึ่งตรงนี้เป็นจุดรับน้ำ
เขาบอกว่าเป็นจุดเป็นจุดที่เขาเรียกว่าทางอื่นจะเป็นน้ำไหลผ่าน
ตรงนี้จะเป็นจุดที่น้ำมาเอ่อถ้าเห็นร่องรอยได้จะเห็นว่า
เขาบอกว่าตรงนี้นี่มิดหัวเลยครับตรงนี้มิดหัวเลย
แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายใส่รถโฟร์วิวเข้าไป
ไม่พูดถึงศิลปินทั่วไปแล้วกันนะครับเราพูดถึงตัวเอง
เคยถามตัวเองเหมือนกันครับว่าทำไมเวลาเวลาเกิดอะไรแบบนี้
อยู่นิ่งไม่เป็นเหรอตัวเองอยู่นิ่งไม่เป็นเหรอ
ก็เคยคิดพยายามจะอยู่นิ่งเหมือนกันนะครับ

แต่มันก็ทำไม่ได้มันก็แบบเห็นแล้วก็สงสาร
เห็นแล้วก็แบบ จะบอกว่าไงเดี๋ยวคนประเทศเดียวกันนะครับ
แล้วตอนนี้เหมือนประเทศไทยสูญเสียด้วย
สูญเสียเสาหลักไปก็คือในหลวงของเรา
อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วย ศิลปินท่านไหนที่คิดว่าทำแล้วมีความสุขทำ
ความตั้งใจของอาร์ตพระสุทธิ์ในวันนี้คือการพยายามเข้าไปให้ถึงพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกล
ความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่มากนักนะคะ
และจากการที่ทำงานจิตอาสามาแล้วหลายครั้ง
ทำให้เขาสามารถจัดระเบียบการจัดแบ่งถุงยางชีพ
เพื่อเฉลี่ยให้กับชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงและก็เท่าเทียมกัน
คุณผู้ชมคะนี่เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ
ที่อาร์ตพระสุทธิ์แล้วก็ทีมงานนำสิ่งของเครื่องใช้ถุงยางชีพแล้วก็ข้าวสาร
มามอบให้กับศูนย์ประสานงานบ้านม้าร้อง
เพื่อเป็นศูนย์กลางในการแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อยู่ระแวกนี้ด้วย
ในการจัดสรรปันส่วนให้เท่าเทียมกันค่ะ
และการเดินทางมาครั้งนี้นอกจากจะช่วยส่งต่อความช่วยเหลือ
ไปยังชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทธกภัย
ก็ยังช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านที่ที่เขาไปเยือนด้วยค่ะ

รายงานจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์